เด็กปั๊มจ๋าผู้จัดการปั๊มจ๋าดูข่าวทางนี้มีปากกาอยู่หรือเปล่าจด
บ่อใบไม้สรศรีหนึ่งศูนย์หกสี่ฉะเชิงเซา
นี่ครับนี่คือการเออคันนี้แหละจดไว้ยังจดไว้ยัง
นี่คือปั๊มในถนนสายวังน้อยธัญบุรีนะครับอยู่พระนครศรีอยุธยา
ตั้งป้ายบอกชนิดน้ำมันลูกค้าบอกไม่ต้องไม่ต้อง
พนักงานก็ไม่ได้เอกจะอะไรเติมน้ำมันเสร็จมันออกไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาแชร์ลงในโซเชียลมีเดียเพราะอะไร นะครับ
คันนี้ตะเวนก่อเหตุแล้วปั๊มน้ำมันเกือบสิบแห่ง
ทั้งสละบุรีแล้วก็พระนครศรีอยุธยา
ไปกันต่ออีกแห่งหนึ่งครับที่ปลาจีนบุรีฮะ
ทีมข่าวไปคุยกับทางเสมียนเขา
เสมียนบอกทะเบียนเดิมเลยเบิร์ตอ่านให้ฟังอีกทีนะ
ผู้จัดการปั๊มจดนะเด็กปั๊มจดนะ
บ่อใบไม้สฤษีหนึ่งศูนย์หกสี่คันเดิมทะเบียนฉะเชิงเทรา
เต็มถังโดนไปสองพันหกสิบบาท
เติมน้ำมันเสร็จคนร้ายอาศัยจังหวะพนักงานหันไปเก็บหัวจ่าย
มันบึ้นออกไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เตือนภัยกันนะแม่มันอยู่แถวระแวกนี้นะ

บุรีปลาจีนบุรีพระนครศรีธุยาคันนี้จำให้แม่น